คนที่มาซื้อบอกเลยว่าไม่ใช่ลูกค้าธรรมดานะคะ

เออนี่ณเดชน์เขาทักมาซื้อของกับแม่ค้าอย่างบุโกะค่ะ

เห็นบอกว่าโอ้โหดีใจมากนะคะ
โพสต์ไลน์ของน้องเดชที่ไลน์มาซื้อลูกชิ้นปลา
ซื้อเยอะมากนะคุณยี่สิบกิโล
แต่ว่าแม่ค้าคนสวยอย่างบุโกะเขาบอกว่ามีแค่ห้ากิโลอะ
ว่าแต่ว่าใช่ณเดชน์ตัวจริงหรือเปล่าไปฟังกันหน่อยค่ะ
น้องสาวบอกตัวจริงสิเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบ

เฮ้ยแก รอเล่นกับฉันหรือเปล่าหรือว่ายังไง

อุดหนุนแบบเงียบ
เราเห็นเองเราแบบตกใจเราดีใจมากเลย

เชื่อว่าทำแล้วมันต้องดูดีขึ้นอยู่แล้ว

เดี๋ยวเราจะเห็นความแบบปังของพี่ก๊อฟแน่นอนอย่างนี้ค่ะใช่
คุณผู้ชมคิดง่ายนะเวลาเราเป็นแผลเนี่ย

ใช้เวลาให้กำลังใจเขาหน่อยละกันคนทำหน้ามาใหม่ใหม่เนี่ย
ก็อยากจะอ่านคอมเมนต์ดีเนาะ ใช่แล้วค่ะ
ทำมายังไงก็ต้องดูดีขึ้นอยู่แล้วแหละก็เดี๋ยวรอดูสามถึงหกเดือนใช่ไหม